หลังจากที่เมื่อวานนี้นางองซานซูจีเพิ่งจะสาบานตนรับตำแหน่งรัฐมนตรี
มาในวันนี้มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดครับว่า
อาจจะมีตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐ
ซึ่งมีหน้าที่ไม่ต่างกับการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งพม่าไม่เคยมีตำแหน่งนี้มาก่อน
ว่ารัฐบาลใหม่จะอาศัยการผ่านกฎหมายในสภา
ดูเหมือนว่าเส้นทางสู่การเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ
แต่ว่าตำแหน่งดังกล่าวก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
หากมีการตีความว่าขัดต่อรัฐธรรมนูล
และที่สำคัญก็อาจจะถูกกองทัพที่มีสัดส่วนในสภาและมีสิทธิ์วีโต้
ระงับกฎหมายฉบับนี้ได้ ติดตามได้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ทันทีที่รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีทินจอ
รับช่วงต่อจากรัฐบาลพลเอกเต็งเส่ง ร่างกฎหมายว่าด้วยที่ปรึกษาแห่งรัฐ
ก็ถูกผลักดันเข้าสภาสูงแทบจะทันที ร่างกฎหมายฉบับนี้มีเนื้อหาสำคัญ
คือการแต่งตั้งตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐ โดยกำหนดชื่อผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุด
คือนางองซานซูจี รายงานระบุว่าตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐ
จะทำให้นางซูจีเป็นมากกว่าซุปเปอร์รัฐมนตรี ที่ตอนนี้เธอนั่งคุมกระทรวงในพม่าไปแล้ว
สี่ กระทรวง แต่เธอจะมีหน้าที่ไม่ต่างจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะหน้าที่ที่ปรึกษาแห่งรัฐถูกกำหนดให้เป็นมากกว่าที่ปรึกษา
แต่ยังครอบคลุมไปถึงการทำงานร่วมกับหน่วยงานของรัฐเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการบริหารประเทศ
ซึ่งก็รวมถึงการสร้างประชาธิปไตย การเจรจาสันติภาพ และการตัดสินใจเกี่ยวกับงบประมาณด้วย
ที่ปรึกษาแห่งรัฐยังมีวาระคล้ายกับการเป็นผู้นำประเทศ เพราะมีการกำหนดชัดเจนว่าจะมีเวลาในการทำงาน ห้า ปี
ตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐยังไม่จำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญ เพราะใช้วิธีที่รัฐบาลเสนอกฎหมายต่อสภา
ซึ่งคาดว่าในวันพรุ่งนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาสูง และอาจเข้าสู่การพิจารณาของสภาล่างในวันจันทร์
ขณะเดียวกันยังเป็นการปกป้องเธอจากข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการใช้อำนาจผ่านประธานาธิบดีด้วย
ก็จะทำให้เธอกลายเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงสุดของประเทศ ไม่ต่างจากการเป็นประมุขของรัฐ
แต่เส้นทางการเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐของนางซูจีก็ใช่ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ
เพราะเริ่มมีการตั้งข้อสังเกตว่าตำแหน่งดังกล่าวอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญพม่ามาตรา ห้าสิบ
ที่ระบุว่าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศคือประธานาธิบดีเท่านั้น
ซึ่งก็เปิดช่องให้ผู้ที่ไม่เห็นด้วยยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสามารถตีความได้
ขณะเดียวกันกลไกของสภาพม่ายังมีโควต้าของกองทัพในสภาในสัดส่วนร้อยละ
ซึ่งมีสิทธิ์ในการยับยั้งหรือวีโต้ร่างกฎหมายที่ไม่เห็นด้วยเช่นกัน
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน